แม้ว่าจะขาดผู้รักษาประตูสองคนจากปัญหาอาการบาดเจ็บ
ก็จะไม่มีปัญหาต่อการป้องกันแชมป์ค่ะ
ระหว่างเกมการแข่งขันค่ะทำให้เรวัตขำกล่ำมือสามของทีมต้องลงทำหน้าที่แทน

ส่งผลให้ฉลามโตเล็กนะคะก็ขาดผู้รักษาประตูถึงสองคนด้วยกันค่ะ
ทั้งคาทาวุฒิหันคำพามือหนึ่งดุกีทีมชาติไทยที่เจ็บก่อนหน้านี้นะคะ
และน่าจะต้องพักอีก สองถึงสาม เดือน รวมถึงอารุธที่จะต้องตรวจอาการอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
ซึ่งโค้ชหมีรัฐพลสายเนธงามหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ออกมากล่าวนะคะว่า
ไม่อยากจะให้แฟนของทีมต้องกังวลว่าจะส่งผลต่อการป้องกันแชมป์
ซึ่งนับจากนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรวัตจะได้พิสูจนฝีมือด้วย
ขณะเดียวกันค่ะก็เตรียมที่จะให้ผู้รักษาประตูจากทีมเยาวชนขึ้นมาเสริมทีมชุดใหญ่แทน
หลังจากเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้การท่าเรือไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เมื่อวานนี้ค่ะ